เพิ่มเติมให้แทนนะคะคือในมุมหนึ่งก็มีคนมองว่า
สิ่งที่พูดในที่ชุมนุมประเด็นเปราะบางในที่ชุมนุมที่พูดกัน
และท่วงทำนองที่อาจจะมีความหยาบคายนะคะ
อาจจะไม่คุ้นหูคนไทยที่จะพูดถึงเรื่องพวกนี้
ก็เป็นตัวกระตุ้นทำให้คนอีกฝั่งที่ใส่เสื้อเหลืองออกมา
เราจะอธิบายว่าอย่างไรว่าเรา ไม่ใช่คนที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง

หนูอยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะว่าการชุมนุมของประชาชนที่ออกมานะตอนนี้นะคะ
ไม่ว่าจะฝั่งใดก็ตามนะคะทุกฝ่ายสามารถทำได้
แต่ทั้งนี้เนี่ยการที่มันจะลดความขัดแย้งในสังคมลงได้ค่ะ
ก็คือทุกฝ่ายต้องเปิดใจคุยกัน อย่างจริงใจ
แล้วเอาเหตุผลเนี่ยมาคุยกันบนโต๊ะเนี่ย
เอามากางดูกันเลยว่าเหตุผลของใครเป็นอย่างไรบ้าง
แล้วเราจะอยู่ร่วมกันในสังคมนี้ได้อย่างไร

การพูดคุยไม่ใช่การทะเลาะไม่ใช่การที่ถกเถียงเพื่อบาดหมางกัน
แต่มันคือการพูดคุยเพื่อหาทางออกถกเถียงเพื่อหาทางออกที่จะอยู่ร่วมกันให้ได้
แต่การพูดคุยแล้วก็การเรียกร้องต่างเนี่ย
ต้องอยู่ภายใต้การเคารพการกฎหมายนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่ก็จะส่องสอนลูกให้เป็นคนดี

พูดเท่าไหร่ก็ยังไม่เข้าใจอย่างนี้ไม่รู้ใครไม่เข้าใจใครนะคะ
คืออนาคตเนี่ยไม่เจริญนะคะไม่เชื่อคอยดู